ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบศพสามีภรรยานอนจมกองเลือด

ที่บ้านจนพบภาพสยอง

มีดแทงกลางศีรษะอโรชาสุภา

ทับด้วยเสื้อผ้า

นถึงชั้นบน พิรุธหลายจุดใน
ที่เกิดเหตุทั้งประตูรั้วถูกล็อกจาก

คู่ ประกอบกับเพิ่งถูกยืนยา

ไม่เคยมีปัญหากันมาเลยตลอดสิบปีก่อนหน้า

ตำรวจจึงรู้ว่า

เริ่มแกะรอยจากเฟซบุ๊คของผู้ตายพบโพสต์ขาย

ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสวมแจ็ค

เดินวนเวียนอยู่ข้างบ้านผู้ตาย
ไม่นานจึงรู้ว่าสุภกฤษสุจา

วันรุ่งขึ้นตำ

ลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีแล้วห่อ

ให้พานุพงศ์บัวลอยเพื่อนซีช่วยเหลือตั้งใจ
หนีออกนอกประเทศก่อนจมมุมตำ

เชียงใหม่กลางดึกคืนวันที่
พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ตรวจค้นพบปืนบีบีกันดัดแปลงใส่กระสุนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกกระสุนสี่สิบเจ็ดนัด
โทรศัพท์มือถือไอโฟนสองเครื่องและสร้อยคอทองคำสองเส้นของผู้ตายเงินสดกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทส่วนรถยนต์นิสสันอเมร่าสีน้ำตาลได้มาจากเงินที่ขายรถบิ๊กไบค์
ตำรวจคุมตัวสอบเครียดมือสังหารเปิดปากสารภาพทำทีติดต่อซื้อบิ๊กไบค์จากผู้ตายจนนัดทำสัญญาโอนลอยที่บ้านเกิดเหตุ
ช่วงหนึ่งทุ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เมื่อครูเอ็มเซ็นเอกสารโอนรถให้ จึงฉวยโอกาสใช้ปืนบีบีกันดัดแปลงใส่กระสุนขนาดจุดสามแปดยิงครูเอ็มหนึ่งนัด
แต่กระสุนพลาดถูกครูแนนล้มลงจึงหันกลับไปยิงครูเอ็มอีกครั้งแต่ยังไม่ตายจึงวิ่งไปหยิบมีดในห้องครัวมากระหน่ำแทงทั้งสองคนและปาดคอซ้ำ
หลังก่อเหตุผู้ต้องหาขี่รถบิ๊กไบค์ออกจากบ้านนำไปฝากไว้กับเพื่อนก่อนย้อนกลับมาที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งช่วงตีหนึ่งเพื่ออำพรางศพ
โดยลากศพขึ้นไปซ่อนที่ห้องนอนชั้นสองนำเสื้อผ้าผู้ตายปิดคลุมศพแล้วรื้อค้นทรัพย์สินของผู้ตายทั้งเงินสด สองหมื่น บาททองรูปพรรณสามบาทรวมทั้งเขียนข้อความติดหน้าประตูบ้านเพื่อเบี่ยงเบนให้เข้าใจว่าเป็นปัญหาทะเลาะกันของครูทั้งสองคน
ก่อนออกจากบ้านเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน มุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงใหม่ หวังข้ามไปกบดานประเทศเพื่อนบ้าน
ระหว่างตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคนใกล้ชิดกับผู้ตายพยายามรุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นจนเจ้าหน้าที่ต้องยุติ
ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกครั้งเวลากลางคืน ตำรวจแจ้งหกข้อหาหนักส่งตัวดำเนินคดี
ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตจำเลยอยู่ระหว่างอุทธรณ์คดี